ไปดูภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อม
เป็นการฝึกสอนท่าปฏิบัติในริ้วขบวน
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการซ้อมวันที่สองครับ
ซึ่งมีการเปิดเพลงมาร์ทพระราชนิพล

ให้จังหวะประกอบการเดินเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ฝึกสอนท่าปฏิบัติมาตรฐานที่ใช้ในริ้วขบวน
แก่ครูฝึกจากห้าเหล่าเป็นวันที่สองนะครับ
โดยมีครูฝึกจากกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ทำหน้าที่เป็นครูผู้ฝึกสอนท่าปฏิบัติในริ้วขบวน พระบรมราชศรีสริยยศ
พยุหายาตราทางสถลมาตร
ริ้วขบวนที่สามพร้อมกับนำเพลงพระราชนิพนธ์มาสราชวรลบมาประกอบ
เพื่อเป็นจังหวะในการเดินซึ่งมีระยะก้าวประมาณสี่สิบเซนติเมตรต่อหนึ่งก้าวในหนึ่งนาที
ขบวนก็จะเคลื่อนได้ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมตร ให้มีความพร้อมเพียงกันสง่างามสมพระเกียรติสูงสุด
วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเคลื่อนริ้วขบวนที่ สาม
จากพระที่นั่งอาพรพิโมกประสาทไปยังวัดประวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
แล้วกลับมายังพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ครับระยะทางก็รวมกันประมาณ เก้า กิโลเมตร
ใช้กำลังพล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นาย ตลอดเส้นทางจะใช้ หก เพลงประกอบ
ประกอบไปด้วยเพลงพระราชนิพลมาสราชวรรลบใกล้รุ่งยามเย็น
และเพลงสันเสริญเสือป่าสันเสริญพระนารายณ์และมาร์ชธงชัยเฉลิมพลนะครับ
ดังนั้นกำลังพลจึงต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับโดยวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์คือในวันนี้
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการฝึกสอน จะได้มีการเชิญผู้แทนสมาคมเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย
มาให้ความรู้กับครูผู้ฝึกด้วยถึงการเตรียมความพร้อมของร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาอีกด้วยนะครับ
เพื่อให้กำลังพลนั้นมีความแข็งแรงในการที่จะเดินได้ตลอดระยะเวลาแล้วก็ตลอดทางทั้งหมดเนี่ยเก้ากิโลเมตรด้วยกันนะครับ